เริ่มกันที่เรื่องแรกบอกเลยว่าเป็นดราม่าร้อนเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับไว้
นี่แหละเป็นดราม่าของสาหร่ายยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ที่เขากำลังจะจัดแฟนมิตติ้งจัดยิ่งจัดใหญ่เลยทีเดียว
เทรนด์ทวิตเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดราม่ายังไง
ที่คุณต๊อปเจ้าของสาหร่ายเท่าแก่น้อยเนี่ยเขาจัดขึ้นคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คือเขามีกติกาอย่างนี้ให้แฟนคลับค่ะที่ใครมียอดการซื้อสาหร่ายเนี่ย
มากที่สุดห้าสิบคนนะคุณซื้อสูงที่สุดจะได้ไปร่วมล่องเรือ
คุณดูยอดเงินนี่คือยอดของการทุ่มเททุ่มทุ
นี่แหละค่ะแล้วกลายเป็นว่าพอไปงานจริงเห็นบอกว่าเคาะมาเนี่ยเวลาประมาณห้าโมงกว่า
แต่ท้ายที่สุดแล้วงานเลสมาไปหกโมงกว่าแล้วเพิ่งมาได้จัดนะคะ
แล้วก็มีพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแฟนคลับเขาว่าแบบนั้น
กว่าจะมาเริ่มเนี่ยยังจะมีจัดซีนเตอร์ไพรส์วันเกิดให้ภรรยาเจ้าของงานอีก
อย่างที่ฉันบอกไหมคุณเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับจริง
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกเอาไว้ว่าจะประมาณสองชั่วโมงในการล่องเรือและทำกิจกรรม
แต่ท้ายที่สุดแฟนคลับบอกว่าประมาณสิบนาทีแล้วทางทีมงานเนี่ยก็มาบอกว่า
กลายเป็นว่าไม่ตรงกับที่ตกลงกันเอาไว้เลยนะคะ

เยอะมากคุณดูเองเลยแล้วกัน ล่องเรือเถ้าแก่น้อย เนาะ เป็น ประเด็นเลยใช่ค่ะ แล้วเห็นว่าเดี๋ยวกันยายนเนี่ยกำลังจะมี Meet and Greet อีกกับศิลปินชื่อดังอีก แฟนคลับก็ไปแซะนะบอกว่าวัน ค่ะอืม
เกิดใครอีกปะ เออจะได้ไม่ต้องซื้อแล้วจะได้ไม่ต้องไปอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะคะว่าจะมีการมาแถลงคงแถลงข่าวอะไรหรือเปล่านะคะ แสนแขนไม่ได้จับจริงๆเลยนะคุณนะ